เราไปเริ่มต้นนะคะด้วยบรรยากาศที่ร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันเมื่อวานนี้

ก็ไม่สามารถที่จะเก็บชัยชนะในครั้งนี้ได้นะคะ
หลังจากถูกญี่ปุ่นนั้นสอนเชิงไปถึงศูนย์ประตูต่อสี่ค่ะ
ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ที่เสมอซาอุดีอาระเบีย หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งในเกมแรก
พบญี่ปุ่นที่ชนะเกาหลีเหนือมา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์
ซึ่งก่อนเกมค่ะไทยหวังจะเก็บหนึ่งคะแนนจากญี่ปุ่น
แต่เมื่อลงสนามจริงแล้วญี่ปุ่นครองเกมได้เหนือกว่า
โดยขึ้นนำทีมชาติไทยอยู่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ในครึ่งแรก
จากนั้นค่ะในครึ่งหลังนาทีที่ สี่สิบเก้า
ญี่ปุ่นนั้นนำห่างไปเป็น สอง ประตูต่อศูนย์โดนเข้าไปเลยนะ
จุดเปลี่ยนสำคัญค่ะก็เกิดขึ้นในช่วงนาทีที่ ห้าสิบ
ซึ่งไทยนั้นได้จุดโทษค่ะ
แต่ว่าทิติพันธ์พ่วงจันทร์กลับลื่นในจังหวะยิงแบบนี้
เสียดายพลาดไปนะคะทำให้บอลนั้นไปชนคาน
พลาดโอกาสตีไข่แตกอย่างน่าเสียดาย ค่ะ
ก่อนนั้นนะคะจะถูกญี่ปุ่นค่ะยิงเพิ่มขึ้นอีกสองลูก
ในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า แล้วก็จุดโทษในนาทีที่ แปดสิบสี่ แบบนี้
แหม ก็ทำให้คนไทยนะใจแป้วกันเป็นแถวๆเลย อา ค่ะ
จบเกมค่ะ ญี่ปุ่นก็ชนะ สี่ ประตูต่อ
เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้ว
ส่วนไทยก็ต้องไปลุ้นในเกมสุดท้ายค่ะ
ซึ่งก่อนการแข่งขันกับญี่ปุ่นนะคะ
เมื่อคืนนี้ทีมชาติไทยก็ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ของ
ว่าห้ามนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงสนาม

สมยศสมพรยศนะคะผู้รักษาประตูทีมชาติไทยนั้น
ซึ่งเซฟจุดโทษได้ในเกมที่เสมอกับซาอุดิอาระเบีย
นำเสืออุ้มทรัพย์ของหลวงพ่ออุทัย
วัดเกาะตาพุธจังหวัดราชบุรี

นอกจากนี้นะคะก็ยังห้ามให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้
ในจุดมิกโซนหลังจบเกมด้วย
เนื่องจากว่าไม่ต้องการให้ฟุตบอลนั้นไปยุ่งเกี่ยวกับศาสนาหรือว่าความเชื่อ
หากฝ่าฝืนก็จะปรับถึง ห้าพัน เหรียญสหรัฐ หรือว่าเป็นเงินถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
แต่ดูเหมือนว่าโชคเมื่อวานนี้ก็ ยังเข้าข้างทีมชาติไทยอยู่นะ ค่ะ
เนื่องจากว่าอีกคู่หนึ่งค่ะในกลุ่มเดียวกันเกาหลีเหนือเสมอกับซาอุดิอาระเบียไปแบบสนุกค่ะ
ประตูต่อสาม โดยที่เกาหลีเหนือนั้นตามตีเสมอได้ในช่วง ห้า นาทีสุดท้าย
ซึ่งเกมนี้นะคะหากมีผลแพ้ชนะก็จะทำให้โอกาสการเข้ารอบของไทยนั้นเหลือน้อยเต็มทีค่ะ
สำหรับ ญี่ปุ่น ลอยลำ ไปเลยนะคะ ไปถึงอันดับสองค่ะซาอุดิอาระเบียมีสองคะแนนและอันดับสามเกาหลีเหนือมีหนึ่งคะแนนเท่ากับทีมชาติไทยที่รั้งอันดับสุดท้ายค่ะ ลอยลำมาเลย ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคะแนนห่างกันไม่มากนะคะทำให้โอกาสในการเข้ารอบของไทยนั้นก็ยังมีลุ้นยัง เป็นไปได้อยู่ร่วมลุ้นกันนะคะเออ
แข่งพร้อมกันค่ะในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีซาอุดิอาระเบียพบกับญี่ปุ่นนะคะ เกาหลีเหนือพบกับไทย ซึ่งเงื่อนไขที่จะทำให้ไทยเข้ารอบได้ที่จะต้องร่วมลุ้นกันก็คือไทยนั้นต้องเอาชนะเกาหลีเหนือให้เกาหลีเหนือให้ได้ค่ะ เพียง

ต้องบอกว่าไทยแลนด์สู้